เอางี้ละกันลองทำแบบน้องคนนี้ดูไหมเผื่อจะหายเจ็บครับ
วีวิทวีวิทวิทวัด วีวิท
บอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปดังในตำนาน
นานมาแล้วก่อนที่จะมีโควิดอีก
น้องคนนี้เขาเคยฉีดวัคซีนอะไรบางอย่าง
ก็ต้องนึกถึงอย่างอื่นจะได้ไม่กลัวจะได้ไม่เจ็บ
เขาบอกว่าให้ร้องเพลงอะไรอย่างนี้หรอ
คิดซะว่าไปเดินอยู่บนทุ่งดอกลาเวนเดอร์
เดินไปเดินมาโดนทิ้มแล้วนะ
สงสัยเดินไปเหยียบเข็มเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินต่อ

จากจุดที่หมอกำลังฉีดยาให้กับเรา
เรื่องอื่นไป ใช่ ฉีดเสร็จแล้วถามว่าเจ็บไหม

ก็เข็มอะเข็มเล็กอะบางคน
แต่อย่างน้อยช่วงเวลานั้นเราก็นึกถึงอย่างอื่น
มันก็ทำให้เรามีความสุขในช่วงเวลานั้น
แล้วไม่ใช่แค่ตัวเราที่มีความสุขเพื่อนรอบข้างที่เห็นเราก็มีความสุข
คุณดูดิโอเยโอเย
ผมไม่แน่ใจนะโตมาเด็กคนนี้น่าจะโตแล้วล่ะ

จะอายุเยอะแล้วเพราะคลิปนี้มันนานแล้ว
แล้วนะคะน่ารักดีมันเป็นวิธีการหลอกล่อเด็กด้วย